มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับที่มีการไปพบศพเนี่ย
ถูกห่อด้วยป้ายไวนิลขนาดใหญ่เลย
เขาเองครับที่หายไปสามเดือนก่อนนี่แหละฮะ ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดพบศพคือมันจะเป็นหน้าอ่างเก็บน้ำพวาใหญ่
ตำบลภาวะอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
เป็นพื้นที่โครงการชลประธานเป็นแปลงปลูกผักของชาวบ้านด้วย
แถวนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าเนินสามศพ
เพราะจะมีศพถูกเอามาทิ้งตลอดเลย
สภาพศพถูกห่อด้วยป้ายไวนิวเปื่อยยุ่ยแล้วด้วยครับ
ผิวหนังนี่แห้งติดกระดูกคาดว่าเสียชีวิตเกินเดือนนึงแน่นอน
สวมเสื้อเชิดแขนยาวกางเกงยีนขายาวรองเท้าหุ้มส้น
ตำรวจสพแก่งหางแมวตรวจสอบประวัติคนหายในพื้นที่
พบว่ามีคนหายไปจากหมู่บ้านคนหนึ่งชื่อว่านายอานัทคนทา
หรือว่าในกล่องอายุสี่สิบสามปีครับเขาก็เลยติดต่อญาติ
เพื่อให้มายืนยันศพครับแม่ของในกล่องชื่อว่าแม่อุดม
อายุหกสิบเจ็ดปีมั่นใจว่าศพที่พบลูกชายตัวเองแน่นอน
จำทั้งเสื้อผ้าได้จำทั้งรองเท้าได้ไม่ใช่ใครที่ไหน
หรอกลูกแม่เองแม่เล่าว่าลูกเนี่ย
หายไปตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาปีที่แล้ว
ลูกชายไปนั่งดื่มสังสรรค์เลี้ยงปีใหม่กับเพื่อนแล้วก็ยืมมอเตอร์ไซค์ของเพื่อน
ออกไปซื้อเบียร์เพิ่ม แล้วก็หายไปเลยครับติดต่อไม่ได้เลย สัปดาห์แรกๆไม่ได้เอะใจอะไรคิดว่าอ๋อลูกอาจจะไปมั่วสุมเสพยากับเพื่อนเพราะแม่ก็ยอมรับลูกชายเนี่ยเคยมีประวัติเสพยามาก่อนเพิ่งจะ พ้นโทษจากคดียาเสพติดเมื่อเมษายนปีที่แล้ว ค่ะ
ทีลูกชายมีแฟนแต่ก็เลิกกันไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
พอเลิกกับแฟนเสร็จโอ้โหลูกเสพหนักเลย
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลูกชายเนี่ยถูกฆาตกรรมอำพรางจากเรื่องยาเสพติดหรือเปล่า
เพราะลูกไม่ใช่คนช่างพูดถามอะไรก็ไม่ค่อยบอกแม่หรอก
อยากให้ตำรวจเนี่ยตามตัวคนทำผิดมาลงโทษให้ได้ครับ
เช่นเดียวกับอดีตแฟนของในกล่องผู้ตาย
ก็ยืนยันว่าในกล่องก็คือศพที่เจอจริง
เพราะจำเสื้อผ้าและจำรองเท้าได้เหมือนกัน
ในกล่องมีปัญหาอะไรบ้างมีหนี้สินครับ
ติดหนี้นอกระบบประมาณสักหมื่นสองหมื่นบาท
แต่ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับการที่มาพบศพของในกล่องหรือไม่นะครับ